ส่วนคนนี้นะฮะไม่รู้เป็นลมหรือเปล่าแต่เธอล้มก้นจ้ำเบ้าเลย
ทำไมเราถึงบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้หมอเหนื่อยอย่าให้พยาบาลเหนื่อย
อย่าให้บุคลากรทางการแพทย์เหนื่อย เพราะว่าเขาทำงานหนักกันจริงฮะ ครับ

คุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้ เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อม
คือท่านไม่ได้เป็นลมหรอกแต่ว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน
ทำไมถึงล้มเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง

เป็นหนึ่งในพยาบาลที่ปรากฏในคลิป
ซึ่งใช้ชื่อในติ๊กต๊อกว่าสุรายา
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วล่ะ
ขณะที่พยาบาลสามคนปฏิบัติหน้าที่อยู่ในห้องแรงดันลบ
ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
ขณะนั้นเธอและพยาบาลอีกสองคนช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดที่วิกฤตคนหนึ่ง
คือจะเปลี่ยนท่านอนให้นอนคว่ำนะฮะ
อย่างที่เราได้ทราบกันเพื่อให้หายใจสะดวก
เพื่อให้ออกซิเจนเข้ามาในปอดนะครับ

ถ้าจะทำกันจริงต้องใช้พยาบาลห้าคนแบบนี้ฮะ
ต้องใช้พยาบาลห้าคนแบบเมื่อกี้นี้
แต่ตอนนั้นบุคลากรทางการแพทย์เหลือค่อนข้างน้อย
แล้วเทียบกับจำนวนผู้ป่วยที่รักษาอยู่นะฮะ
การช่วยเหลือจึงค่อนข้างทุลักทุเลล้มก้นจ้ำเบ้าเลย
แล้วก็ผู้ป่วยมีน้ำหนักตัวค่อนข้างจะเยอะด้วย

เจ้าหน้าที่ต้องทำงานล่วงเวลานานกว่าปกตินะฮะ

จึงทำให้พยาบาลคนนั้นเนี่ยพลาดท่าล้มหงายท้องก้นจ้ำเบ้าไป
เพื่อนพยาบาลก็รีบมาลุกขึ้นแล้วก็ดึงเพื่อนมาทำงานต่อ
ที่ยังโพสต์คลิปการทำงานของเพื่อนพยาบาลอีกหลายคลิป
เป็นภาพในมุมน่ารักนะครับ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายแล้วก็ติด
แฮชแท็ก นักรบชุดขาวแฮชแท็กพยาบาลชุดหมีและแฮชแท็กโควิดโควิดนี้เราต้องรอด
นะครับพวกเรานะครับชาวไทยรัฐทีวีทุกคนขอส่งกำลังใจไปยังบุค
ลากรทางการแพทย์ทุกคนด้วยนะครับ พวกท่านคือฮีโร่ครับ ใช่ครับ